พร้อมแล้วขึ้นรถเลยครับเราจะพาทัวร์สำหรับชมรมคนรักตัวเลข
นะฮะอ้าวที่แรกนะครับเริ่มกันที่วัดศรีทรงธรรม
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับชาวบ้านเขาไปร่วมขบวนแห่
หล่อไอ้ไข่แล้วก็รูปปั้นหลวงปู่ทวดเพื่อย้ายไปยังสาราหลังใหม่
หลังใหญ่กว่าเดิมครับบรรยากาศคึกคักทีเดียวนะครับ
คุณผู้ชมครับแล้วก็มีการทอดผ้าป่าแล้วก็จุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดด้วย
สิ้นเสียงประทัดเท่านั้นแหละครับทุกคนที่อยู่ในงานนะครับ
กรูกันเข้าไปดูเลขปลายประทัดเพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค
รวมทั้งส่องเลขทะเบียนรถกระบะที่ใช้ขนย้ายไอ้ไข่มาด้วยนะครับ
ลองไปดูนะครับว่าทะเบียนรถเป็นทะเบียนอะไรกัน
ซึ่งเป็นวัดที่อยู่บนดอยเนี่ยก็มีพระธาตุขนาดใหญ่นะครับ
พันรอบด้วยรูปปั้นพญานาคพญานาคาราชเจ็ดเสียนสีเขียว
ก็มีชาวบ้านไปไหว้ขอพรกันตามความเชื่อ
โดยเฉพาะด้านข้างองค์พระธาตุ
ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นวังพญานาค
ก็จะมีก้อนหินใหญ่นะครับที่ชาวบ้านไปส่องหาเลขเด็ดกันด้วยนะฮะ
ซึ่งงวดที่แล้วก็มีคนโชคดีถูกรางวัลไปหลายใบ
ก้อนหินก็เป็นสีขาวไปหมดเลยนะฮะ
โดยพระอธิการจำเรินกิติสังวโรเจ้าอาวาส
บอกว่ารูปปั้นพญานาคที่พันอยู่รอบองค์พระธาตุ
มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ขด รวมความสูง ยี่สิบห้า เมตร
ชาวบ้านก็เชื่อกันว่าพญานาคาราชจะช่วยคุ้มครองคุ้มภัย

สวย สวยมากเหมือนกันนะฮะอลังการดีครับ
ต่อกันอีกหนึ่งที่ค่ะ พากันไปที่วัดทุ่งแฝก
ในอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยชวนกันไปไหว้ขอโชคขอลาบต้นโพแปลกทีเดียวค่ะ
เพราะว่ามีใบสีขาวนวลค่ะ
แล้วก็มีใบสีชมพูด้วยนะคะเดี๋ยวรอดูต้นโพกันนะ
นี่แหละต้นนี้แหละค่ะใช่
ค่ะสวยงามมากแปลกตาจริงค่ะ
ขึ้นอยู่ข้างวิหารหลวงพ่อดำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
อายุเนี่ยกว่าสามร้อยปีนะคะ
ชาวบ้านบอกเลยค่ะว่าต้นโพต้นนี้มีความสูงราวสิบเมตร
เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่งเมตรครึ่ง
แผ่กิ่งก้านแตกแขนงผลิใบสวยงามสะดุดตาจริงๆ
ทำให้ชาวบ้านเรียกขานกันว่าโพเงินโพทอง
ซึ่งชาวบ้านมักจะมาขอเลขเด็ดนะคะด้วยการเสี่ยงเซียมซี
เมื่อวานนี้ค่ะก็มีนางพรเพลผิวพันธ์
อายุห้าสิบห้าปีมาเสี่ยงเซียมซีเหมือนกัน
แล้วเขาได้เลขไปสองตัวนะคะเป็นเลขที่ตรงกับเลขก้านทูบ
เพียงแค่สลับตำแหน่งกันเท่านั้น
เลขอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมจ้องกันดูเอานะ
ชาวบ้านต่างฮือฮากันยกใหญ่เลยพอเห็นเลขตรงกันเนี่ยนะ
สุดท้ายแล้วหลังจากนั้นพากันไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวง
ลุ้นรางวัลกันในงวดนี้แหละค่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วนะเห็นนะ ค่ะชัดทีเดียว อันนี้อะไร ครับ
ส่วนที่หลังวัดโบดราชศรัทธาครับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
มีชาวบ้านแวะไปส่องหาเลขแล้วก็ไหว้ขอโชคลาภจากแม่ย่าตะเคียนคู่
ซึ่งยืนต้นตายพรายนะครับพรายเป็นยังไงคือตกน้ำมันไหลเป็นทางตรงกลางลำต้น
แล้วจู่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะเสื้อสีน้ำตาลนะกางเกงสีดำ
เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะเห็นนี่นี่นี่คนนี้ คล้ายถูกแฝงร่างร้องตะโกนลั่น อ๋อเนี่ยนะคะ
บอกใบ้เลขสองหลักออกมานะฮะสร้างความฮือฮาแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมากนะครับ
และแน่นอนฮะชาวบ้านก็ไม่พลาดนะครับรีบเอาเลขนั้นไปซื้อลอตเตอรี่กัน
อย่างคึกคักทีเดียวคุณผู้ชมครับต้นตะเคียนคู่แม่ย่าสบายทองกับ
แม่ย่าสร้อยสุดาเป็นต้นตะเคียนคู่ขนาดใหญ่นะฮะสามคนโอบสูงประมาณสี่สิบเมตร
ได้ชาวบ้านเชื่อว่าอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีครับพี่บุ๊คครับ ครับอ่าปิดท้ายกันที่
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะครับอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศิริยานะฮะ
ที่นี่ก็มีบรรดานักเสี่ยงโชคไปกันเยอะเลยไปไหว้แล้วก็ขอเช่าวัตถุมงคล
พร้อมขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างกันตลอดทั้งวันนะครับด้านของเฮงเชิญยิ้ม
ลูกชายของคุณโป้งเหน่งเชิญยิ้มนะฮะนักแสดงตลกชื่อดังก็แวะไปครับ
แวะไปกราบพระอาจารย์แล้วก็ไปขอเลขเด็ดไปหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ฤษีเนร
พร้อมทำพิธีอาบน้ำมนต์หมื่นวัดแล้วก็เจิมหน้าผากต่อเส้นวาสนา
เดี๋ยวนี้หลายคนชอบทำพิธีต่อเส้นวาสนานะคุณต่อเส้นลายมืออะไรเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เปิดถุงเงินในฝ่ามือเพื่อเสริมดวงรับทรัพย์นะครับ
เฮงเชิญยิ้มบอกว่าเมื่องวดก่อนถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขหน้าสามตัว
และเลขท้ายสามตัวรวมหกใบได้รับเงินรางวัลไปหลายหมื่นบาทนะครับ
ทีนี้ก็ต้องแวะมาแก้บนแล้วก็ส่องหาเลขชุดใหม่แล้วฮะ
ซึ่งตัวเลขโสรสสรตะในอ่างน้ำมนต์มีด้วยกันหกตัวคุณผู้ชมฮะ
นี่ดูก็เห็นกันชัดว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ
พอจะดูให้ผมได้ไหมว่าผมมีไหมในเส้นวาสนาเนี่ย
ในมือเหรอพี่เบิร์ตเดี๋ยวนี้เขาชอบไปทำพิธีนะ
เหมือนวาดเส้นวาสนาหรืออะไรเพิ่มเติม
ใช่แล้วก็แปะทอง เออนะ